เขาเหมือนยกพวกกันไปหาเรื่องกันนะคะ
ถูกต้องสาเหตุคือแย่งผู้หญิงกันนี่ฮะ
แก๊งโจอาวุธครบมือยกพวกถล่มอริถึงหอพัก
ฝ่ายหนึ่งไปยุ่งกับผู้หญิงของอีกฝ่ายนึงอีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจ
ลุมกันมาเป็นสิบแล้วมีอาวุธด้วยครับ

คือดูสิว่าคือเขาต้องการจะเอาให้ตายหรืออย่างไร

เมื่อกี้ที่เราวงกลมสีแดงให้มีคนหนึ่งถือปืนมาด้วย

ฝั่งนั้นมาอาวุธครบมือต้องวิ่งกลับไปสิ
มีทั้งปืนมีดไม้ขวดเหล้าเอ่ยยกพวกมาถึงหอพักเลย

แล้วก็เอาขวดเหล้าคว่างใส่เขา
อันนี้เป็นนักศึกษานะฮะนี่ที่โดน
ที่โดนกันไปเนี่ยแล้วก็มีมีดดาบมาไล่ฟันด้วย
นี่เป็นหอพักนักศึกษาครับสุดท้ายมีคนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าโอ้โหมันอุกอาจเกินไปหรือเปล่า
ทำไมไม่กลัวกฎหมายกันเลยเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้คือยี่สิบเจ็ดตุลาคม
หลังจากนั้นคุณผู้ชมคืนวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมถัดมาไม่กี่วัน
วัยรุ่นกลุ่มเดิมมาอีกรอบครับนี่จุดเดิมแต่คนละวัน
นี่มาอีกนี่ปลาใส่ปลาเข้าไปปลาเข้าไปนะฮะ
เอาล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นหอพักที่เป็นสหนะฮะ
ไม่ได้แยกชายแยกหญิงหรอกนะฮะเป็นอาคารชั้นเดียวมีอยู่สิบกว่าห้อง นะฮะ
กลุ่มนักศึกษาห้าหกคนของวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
เขาก็ออกมาให้ข้อมูลว่าอ่าคุณป้าคนนี้บอกว่าเนี่ย
โดนฟันกันไปวันนั้นน่ะมีคนโดนฟันกันไปบาดเจ็บกันไปซิกโครงซิกโครงเนี่ย
ยาวแบบสิบห้าเซนเลยอะโดนฟันกันไปอะนะฮะ
ทีนี้คนที่บาดเจ็บชื่อว่าในเอให้เป็นนามสมมุติแล้วกันในเอคนนี้
นี่คุณผู้ชมดูถามว่ามันเกิดขึ้นอะไรทำไมต้องมาไล่ฟัน
เอาปืนมาไล่ยิงกันแบบนี้เขาบอกว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นกลุ่ม
แก๊งเงินกู้นอกระบบมีชื่อว่าแก๊งเทโลมีคนชื่อในบอยเป็นหัวหน้า
ทีเนี้ยเขาบอกว่าเขามาบอยเนี่ยมาเห็นว่าเอเนี่ยคนเจ็บเนี่ย
นะฮะแล้วก็ไปฟันนายเอจนบาดเจ็บเลือดอาบและมีการยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นการข่มขู่สองนัด
แล้วทั้งหมดก็ขึ้นกระบะหลบหนีไป
ส่วนผู้หญิงคนที่คุณผู้ชมเห็นตอนแรกเนี่ยป้าป้าสมหมายเป็นเจ้าของหอนะฮะ
เมื่อกี้เป็นเสียงน้องเออันนี้คนนี้ป้าสมหมายเป็นเจ้าของหอ
ก็บอกว่าโอ๊ย ป้าเองตอนที่มันเกิดเหตุป้าก็โทรแจ้งตำรวจว่ามีเด็กของป้าที่อยู่ในหอป้าโดนฟันนะนะ
แล้วก็ไปแจ้งความด้วยแต่เรื่องไม่คืบหน้าเลยตอนนี้ป้าก็ยอมรับว่าป้ากลัวนะ
เพราะไม่รู้ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุจะมาหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้พอเขามาเขาขู่ว่าเดี๋ยวจะเอาระเบิดมาปลาใส่หอด้วย
โอ้โห แล้วถ้าเกิดมาแล้วป้าทำยังไงแล้วคนในหอป้าจะทำยังไงอะ
อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มให้ได้แก๊งเทโลแก๊งเงินกู้นอกระบบ
หัวหน้าแก๊งชื่อในบอยเอาบอกให้เลยนะฮะเอาตามไปจับกัน
เพราะว่าก็ฟันเข้าไปแล้วแล้วไม่รู้จะเอาระเบิดมาปลาอีกหรือเปล่านะครับ